ที่ลุ้นกันกับมติครม.เมื่อวานนี้ว่าจะพิจารณาเรื่องของขยายเวลาในการเปิดผับให้ถึงตีสี่หรือเปล่า

ส่วนอีกเรื่องหนึ่งปีใหม่นี้ครับรถไฟฟ้าสายสีทองเขาจะขึ้นค่าโดยสารตลอดสายนะ
จะเป็นเท่าไหร่ติดตามกันในเช้านี้ต้องรู้
เรื่องนี้ครับบริษัทกรุงเทพธนาคมจำกัด
ผู้ให้บริการโครงการรถไฟฟ้าสายสีทองระยะที่ หนึ่ง สถานีรถไฟฟ้ากรุงธนบุรีสำนักงานเขตคลองสาน
ได้แจ้งปรับค่าโดยสารจากเดิม สิบห้า บาทตลอดสายขึ้นเป็น สิบหก บาทตลอดสาย
ครับเริ่มเมื่อไหร่ล่ะเริ่มปีใหม่เลยคุณผู้ชมหนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นต้นไป
โดยค่าโดยสารลดหย่อนให้สำหรับผู้สูงอายุคนไทยอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป
ทหารผ่านศึกยังเป็นอัตรา แปด บาทเท่าเดิมครับ
ส่วนเด็กที่สูงไม่เกิน เก้าสิบ เซนและผู้พิการตามกฎหมายยกเว้นค่าโดยสารขึ้นฟรีนะครับ
รถไฟฟ้าสายสีทองก็คือสายที่ผ่านไอคอนสยามไปถึงสำนักงานเขตคลองสานนั่นเองนะครับ
ส่วนใครใช้บริการรถเมย์ขอสมกไปช่วยกันโหวตหน่อย
ว่าจะให้รถเมย์ใช้เลขสายใหม่ตามแผนปฏิรูป
หรือจะให้คงเลขสายรถเมย์เดิมดีครับ

เชิญชวนประชาชนคนใช้รถเมย์มาร่วมแสดงความคิดเห็นกัน
เพื่อกำหนดรูปแบบหมายเลขเส้นทางรถเมย์ให้ตรงกับความต้องการของผู้ใช้บริการจริงครับ

ทางแรกคือใช้เลขเส้นทางใหม่ทั้งหมดตามแผนปฏิรูป
ส่วนทางที่สองให้กลับไปใช้เลขเส้นทางเดิม
หรือเป็นเส้นทางที่แบ่งเป็นสองเส้นทางหรือสามเส้นทาง
ให้ใช้ตัวอักษรไทยหรืออักษรอังกฤษกำกับ
เช่น สามสิบเก้า ก สามสิบเก้า ข ส่วนเส้นทางใหม่ให้ใช้เป็นเลขสามหลักครับ
ใครอยากไปโหวตเนี่ยคุณผู้ชมเข้าไปได้ที่ Facebook หรือว่าเว็บไซต์ของกรมการขนส่งทางบกนั่นเอง
ก็โหวตได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สิบห้า ธันวาคมนะครับ
ส่วนนักเที่ยวและผู้ประกอบการที่รอลุ้น
และกีฬาจากพรรคภูมิใจไทยจ่อจะเสนอให้ครม.พิจารณา
เมื่อวานนี้แต่แต่แต่มีความจำเป็นต้องเลื่อนไปก่อนครับ
เพราะว่ารัฐมนตรีสาธารณสุขท่านอนุทินแหละซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
เปิดเผยว่ากระทรวงสาธารณสุขประชุมกันแล้วและมีมติไม่เห็นด้วยที่จะให้เปิดถึงตีสี่
โดยคุณอนุทินครับย้ำว่าแม้จะต้องการกระตุ้นการท่องเที่ยวแต่ต้องพยายามรักษาสมดุลทุกมิติเอาไว้
สถานบันเทิงเปิดแค่ตีสองก็เป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วตอนนี้โควิด สิบเก้า กลับมาระบาดเพิ่ม
ไม่อยากให้มีอุบัติเหตุจากการเมาเพิ่มมาอีกแม้จะขยายเวลาเฉพาะในจังหวัดท่องเที่ยวก็มีผลเหมือนกัน
เดี๋ยวต้องรอดูครับคุณผู้ชมว่ากระทรวงท่องเที่ยวจะเสนอเรื่องนี้เข้าคอรมออีกครั้งเมื่อไหร่
และจะเสนอเข้ามาหรือเปล่านะครับ